สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาอีกแล้วนะครับ
สีสันยามเช้าแบบนี้ออกพรรษาแบบนี้
ผมจะพาไปม่วนซื่นนะพี่น้องเด้อ
แดนแบบไหนแดนมันแบบนี้

วัวตื่นเลยทีเดียวเชิญชมได้เลยครับ

บรรดาขาแดนก็เดินทางลงสู่ทุ่งนาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็แสดงอาการดีดดิ้นทันที

อาจจะไม่พอใจเหล่าฝูงวัวหรือเปล่าไม่ทราบได้
งานนี้ขาแดนก็โกยสิครับ
นี่คือวิธีการใช้เมล็ดทานตะวันแบบใหม่
แค่อ้าปากแล้วก็ขายใส่ถุงพลาสติกแบบนี้
แค่เอาหูหิ้วของถุงพลาสติกมาคล้องที่หู
แล้วเจาะถุงเพื่อหาพื้นที่เอาเข้าปาก
คิดได้อย่างไรนี่ครับ
เลี้ยงลูกเก่งเก่งมากเจ้าแมวเปอร์เซียตัวนี้
จะหยอดจะลูบหัวเด็กๆแม่ช่างมีความสุขเสียเหลือเกิน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะสังเกตดูดีๆนี่แมวตัวผู้นี่นะ
แล้วไปมั่วอะไรในกรงกับเขาล่ะครับคุณพี่
ปิดท้ายสีสันวันนี้เราไปดูสิ่งแปลกประหลาดที่อยู่ในกระทงนั่นแหละครับ
มันกำลังดีดดิ้นอยู่ครับนั่นคือไข่จักรจันทร์
ชาวบ้านจะนำมาทำเมนูเด็ดนำไปทอดนำไปห่อหมกไข่จักรจันทร์
เห็นแล้วขนลุกเลยจ้า
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ